วันก่อนค่ะงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต
สี่โพดำพวกเราคือสี่โพดำเออนะ
สี่โพดำปะทะสามดอกจิก
อย่างที่บอกไปไม่ได้จะตั้งวงทำอะไรนี่เป็นชื่อคอนเสิร์ตเขา
ได้โอกาสเจอนักร้องดำพี่อ๊อก
นักร้องดังพี่อ๊อฟองศักดิ์คุณผู้ชม
สีผมอุ้ยเด่นมาก
ไม่ใช่สายไหมอายุทยานะจ๊ะสีปีนี้แบบปังจริง
เดตเรื่องสุขภาพพี่อ๊อฟหน่อยคุณผู้ชม
อย่างที่หลายคนทราบกันนะพี่อ๊อฟปองศักดิ์เนี่ย
เคยออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ป่วยเป็นซึมเศร้าอยู่
ล่าสุดพี่อ๊อฟขออัปเดตอาการว่าผ่านไปสองเดือนแล้ว
รักษากินยาต่อเนื่องเริ่มดีขึ้นเยอะเลย

เรื่องของการทานยามีการปรับตามความเหมาะสม
ยังไงตอนนี้ก็ขอดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณทุกคนรอบข้างเลยนะ
เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพี่อ๊อฟค่ะ

แต่ว่ามันก็จะมีอาการแบบว่าเวลาเรารู้ว่าเราเรา

อาการมึนงงบ้างในบางครั้ง

ความที่ยาที่มันเป็นปรับปรับเคมีในสมอง

ฤทธิ์ยามันทำให้เราแบบ อย่างนี้
คุณหมอก็เลยปรับให้ยาทุกตัวที่อ๊อฟกิน
ตอนนี้กินทั้งหมดสี่ สี่ สามตัว
แล้วก็ยานอนหลับหนึ่งตัว

ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ
อยากแนะนำให้ทุกคนไปลองคุยกับจิตแพทย์ดูค่ะ

เราอาจจะมีอาการใดแทรกอยู่ก็ได้

พี่อ๊อฟด้วยนะคะ คุณผู้ชม
การไปหาหมอไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ
ไปหาหมอจิตแพทย์ไปคุยกันคุณผู้ชมค่ะ จริง ค่ะจริง
คุณผู้ชมงานเดียวกันค่ะ

เพราะว่าที่ผ่านมานี่นะเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายเลย
กันทำอะไรกันก็โดนด่ากันทำอะไรกันก็ผิดอีกแล้ว
กันบอกว่าเลี่ยงเลยละกันขอไม่เสพคอมเมนต์อะไรเลย

แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ค่ะประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ทำให้กันเนี่ย
แข็งแกร่งขึ้นเรียกได้ว่ามีภูมิต้านทานดีในพวกแบบ
เมนต์ด้านลบอะไรทั้งหลายแต่ลึกเอาจริงแอบเสียใจเหมือนกัน
เจอเรื่องอะไรแบบนี้ทั้งนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยังขอบคุณหลายคน
ที่ยังคงรักแล้วก็ออกมาปกป้องตัวกันนภัทรในหลายๆเรื่องอีกด้วยค่ะ
เราดีใจที่ว่าคนที่ที่เรารักเขาอะครับเขาเข้าใจเราแล้วเขาก็เขาก็พร้อมจะปกป้องเรา
บางทีเขาพูดไปแล้วเขาจะโดนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ซันนี่ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ยินดีที่จะแบบออกมาพูดเพื่อเราอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ
ยอมรับครับว่านอยเสมอ นอยนอยแต่ว่าก็พยายามข้ามไปให้เร็วทุกครั้งครับ
ไม่รู้ว่าพูดอะไรแล้วคนถึงจะชอบเราก็เลยเลือกที่จะไม่อ่าน
หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้กลายว่ากลัวไปเลยพี่กลัวคอมเมนต์ที่ถึงแม้ว่าเราทำดีก็ตามอะ
เราก็ยังไม่กล้าอ่านคอมเมนต์อยู่ดีเราเลือกที่จะ มองผ่านไปเลย
มองในสิ่งดีไปเลยอะครับเลือกจะมองแต่แบบคนที่รักเราคนที่เข้าใจเราไปเลย
แล้วก็พัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราไม่ดีจริงให้มันดีขึ้น